เราเห็นหลายโรงพยาบาลสนามมีการเก็บของปิดตัว
แน่นมากแล้วก็เข้ากล่องต้องแย่งกัน
เรื่องอะไรสักอย่างเลย คือใครจะหยิบอะไรก็กิน
ใครทันใครได้ใครไม่ทันก็อดไปค่ะ
คนป่วยไม่ใช่น้อย
คือพูดไม่ฟังกันเลยว่าเป็นแบบไหนยังไง
เพราะไม่มีใครจัดการเรื่องอาหารการกิน

อบเขาไม่สั่งกันมาให้ถึงตัวตัว
เห็นแล้วอนาถหัวใจจริงๆเลย

ยังกับทำยังกับงานบุญเดือนสิบ
คือไม่ใช่ไม่ดีทั้งหมดนะ
แต่ทั้งหมดนี้ผมได้ยินคีย์เวิร์ดอยู่คำนึง
ไม่มีใครมาจัดการ
ใช่ไม่มีคนมาบริหารจัดการนะครับ
นี่คือสภาพของโรงพยาบาลสนามพลบดี
ในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ครับ
คนที่ถ่ายคลิปนี้เป็นผู้ป่วยผู้หญิงนะ
เธอติดเชื้อโควิดมาจากเกาะพีพีเป็นคลัสเตอร์
ล่าสุดที่ระบาดในพวกแคมป์คนงานนะฮะที่เกาะพีพี
ถ่ายคลิปนี้นะครับช่วงที่เจ้าหน้าที่เอาเข้ากล่อง
มาส่งให้ผู้ป่วยแล้วก็ไม่มีการจัดระเบียบนะครับ
เรื่องของการแจกจ่ายข้าวเนี่ยทุกครั้งเกิดความวุ่นวายแย่งกัน

บางคนก็รับเข้ากล่องไม่ทันนะครับก็ไม่ได้กินไปอ้าว
บอกว่าช่วงที่เธอออกมารับเข้ากล่อง
มันไม่ต่างจากงานบุญเดือนสิบ ที่ต้องมาแย่งกันแบบนี้
ผมว่าคงเข้าใจดีว่าเธอหมายถึงอะไร
ส่วนอีกคลิปนะครับเธอถ่ายไว้นะครับ
เป็นที่นอนของผู้ป่วยกว่าสามร้อยคน
นี่คือโซนผู้ป่วยผู้หญิงและเด็กครับนะฮะนอนกันแออัดบนฟูกที่ปูอยู่บนพื้น
แล้วก็มีผู้ป่วยใหม่ก็เข้ามาเพิ่มเข้ามาเพิ่ม
หลายคนไม่มีเตียงจะนอนบางคนนะฮะต้องให้เด็กนอนเบียดเบียดเบียดเบียดกันหน่อยนะครับบนฟูก
ช่วงที่ฝนตกนะครับมีของแถมด้วยเพราะว่าหลังคาโรงยิมนั้นนะฮะน้ำรั่ว
รั่วลงมาตรงจุดที่นอนก็ต้องเลื่อนไปเบียดกันอีกนะครับ
วิงวอนนะครับให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ

เห็นสภาพความเป็นอยู่ของคนที่กักตัวเป็นผู้ป่วยแบบนี้แล้วนะครับ

นะครับอันนี้เธอขอมาฮะ ยัง